ผู้หญิงคนหนึ่งคลุ้มคลั่งฮะตั้งแต่ตีสามตีสี่คุณ
ลุกขึ้นมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดถือมีดไว้ในมือนะคุณนะ
แล้วก็จับสามีเป็นตัวประกันขังอยู่ในห้อง
จนกระทั่งถึงเช้าถึงสายฮะเธอเอามีดออกมาไล่ฟันรถยนต์ที่จอดขาย
อยู่ในเต็นต์รถมือสองทีนี้ครับคุณผู้ชมชาวบ้านชาวช่องเขากลัวต้องแจ้งตำรวจ
และท้ายที่สุดตำรวจต้องใช้ยุทธวิธีคือมาครบฮะ
เหล็กง่ามเหล็กทีเหล็กขอโล่อะไรมาหมดจนกระทั่งสยบคลั่งไว้ได้นะฮะ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะผู้หญิงคนนี้คลุ้มคลั่งตั้งแต่กลาง
ดึกจนกระทั่งช่วงสายเนี่ยนะครับ ถือมีดเดินกวัดแกว่ง แล้วก็ร้องกรี๊ด ค่ะ นี่
กรี๊ดแบบนี้คุณ เนี่ยเขาเอามีดชี้หน้าตำรวจเลย
ต้องใช้เหล็กขอเข้าไปดันนะเธอ
เธอก็เอามีดฟันเหล็กขอเลยคุณ
เออนะครับตำรวจต้องใช้วิธีแบบนี้
เพราะก่อนหน้านี้คือตำรวจใช้วิธีการเจรจามาแล้ว

จึงเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจต้องระงับเหตุ
สาวคุ้มคลั่งคนนี้ที่ใช้อาวุธมีดเนี่ย
จี้สามีตัวเองเป็นตัวประกันนะครับ

ตำรวจต้องระดมกำลังถึงสี่ห้านายแบบนี้นะครับ
ในการเข้าระงับเหตุใช้โล่มาก่อนเลยเป็นเครื่องป้องกันตัว
แล้วก็ใช้ทั้งเหล็กง่ามเหล็กขอเหล็กเกี่ยว
เหล็กตัวทีมาครบเลยนะฮะ

เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่นานเพื่อให้เธอวางอาวุธมีดนะครับ
แต่ไม่เป็นผลจนกระทั่งสุดท้าย
ตำรวจต้องตัดสินใจบุกเข้าชาร์จควบคุมตัวไว้นะครับ
เหตุการณ์นี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ
สพเมืองสิงห์บุรีนะฮะได้รับแจ้งครับ
เหตุหญิงคุ้มคลั่งนี่คุณถือมีดอยู่ในห้องคุณ
สายตาเธอจ้องออกมาเขม่งเลยนะ
ไม่ให้ใครเข้าใกล้และในห้องมีสามีของเธอ

สักพักหนึ่งเธอก็เดินถือมีดออกมาฟันรถยนต์ที่จอดอยู่ภายในเต็นท์

ที่ตำบลต้นโพอำเภอเมืองสิงห์บุรี

คุณลุงคนนี้ก็พยายามเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อมเหมือนกันนะครับ
แต่เธอไม่ยอมฮะ

บุกเข้าไปจับตัวนายกล้านามสมมุติ
ซึ่งเป็นสามีของเธอเองเป็นตัวประกัน
เรื่องต้นทางเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อม
ให้นางบุญช่วยผู้หญิงคนนี้วางอาวุธอาวุธมีด

แล้วก็สามีอาศัยจังหวะชุลมุน
ช่วงที่นางบุญช่วยเผลอไม่ทันระวังตัว
สามีก็หลบหนีออกมาจากห้องจนได้นะครับ
แต่นางบุญช่วยยังมีอาการคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิมฮะ
ตะโกนด่าทอคนอื่นเป็นระยะ
แล้วก็ถืออาวุธมีดเดินไปทั่วบริเวณเต็นต์รถเลย

เอาตัวรอดเหมือนกันส่วนนางบุญช่วยเนี่ยก็กรีดร้องแล้วก็

ไล่ฟันทั้งรถไล่ฟันทั้งคนนะฮะ
ลุงลุง เออลุงก็ทำท่าทำทางออกไปไกล
ตัวเล็กอะไปไหนละ พี่พี่พี่
เห็นไหมฮะแล้วนี่ตัวเล็กไปไหนแล้วคุณนี่
ต้องวิ่งมาหาตำรวจเนี่ยต้องวิ่งหนีเนี่ยเออ

ทีนี้ต้องสอบถามนายประสูจน์พระยิ้มเจ้าของเต็นต์รถ
ก็ให้การนะครับว่านางบุญช่วยอายุประมาณ สี่สิบสี่ ปี
คือเป็นผู้ป่วยมีอาการทางจิตครับ

เนื่องจากไม่ได้ทานยาควบคุมอาการตามที่หมอสั่ง
โดยกลางดึกช่วงเวลาประมาณตีสามนะฮะ
ก็เกิดอาการคุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก่อนจะใช้มีดฟันกระจกมองข้างรถยนต์ในเต็นต์
ได้รับความเสียหายไปสองคัน

นี่กระจกมองข้างหูช้างเนี่ยนะฮะ
ถูกฟันไปนะ ไม่รู้เรื่องอะ เขาพูดไม่รู้เรื่องแล้วมัน ฟันอะไรมั่งอะ ไม่รู้มันเดินไม่จากนั่นนะก็ตกรถเขาไปทั่วนะ
สุดท้ายนะฮะตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้ไว้ได้นะครับ
ก็ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี
เพื่อให้แพทย์ทำการรักษาอาการป่วยต่อไปนะครับ

ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะฮะ